ซึ่งก็มาชมเกมไทยลีกที่เมืองทองนั้น

หลังจากยกเลิกสัญญากับทางด้านอัลชาบับทีมในซาวดีอาราเบียนะครับ
ล่าสุดนายรณฤทธิซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสร

ทุกอย่างจะกระจ่างขึ้นหลังจากจบเกม
ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้

เพื่อร่วมทัพในเล็กที่สองนะครับ